ดูความคืบหน้าคดีคุณแตงโมกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่ากระติกให้การรับสารภาพแล้วนะคะ
ว่าให้การเท็จต่อตำรวจในคดีของคุณแตงโมเพื่อนสนิทค่ะ

เรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับสพเมืองนนทบุรีเปิดเผยค่ะ
บอกว่าหลังจากในจ๊อปในนิทัศน์กีรติสุธิสาธร
แล้วก็นางสาวอิสรินจุ ธาสวัสดิ์หรือกติก เดี๋ยว
เข้า พบ ตำรวจสภ.เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวท่านรองผู้บัญชาการ ท่านจะมาแถลเมือง นนทบุรี ตามหมายเรียกในวัน นี้เนี่ย
เบื้องต้นนะคะกระติกให้การยอมรับสารภาพค่ะ
ว่าได้ให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจจริง

แต่ไม่ขอบอกรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องในสำนวน

นะคะเนี่ยค่ะยอมรับสารภาพนะคะ
เพราะฉะนั้นทำให้หลังเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมนำตัวส่งฟ้องสารแขวงจังหวัด

ถ้าไปดูโทษการให้การเท็จเนี่ย
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อันนี้คือส่วนของกระติกนะคะ
รับสารภาพแล้วว่าให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่นะคะ

ก็เปิดเผยหลังจากมารับทราบสองข้อกล่าวหา
แล้วก็อยู่กับตำรวจนานเกือบสี่ชั่วโมงนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าตนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ซึ่งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันยังเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
วันนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว

ก็คือวันที่สิบเก้าเมษายนช่วงบ่ายค่ะ